ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จขึ้นครองราชย์
เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จเคียงคู่พระบารมีพระบรมเชษฐาธิราช
เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษดรทั่วทุกพื้นที่
สร้างความสมณัฐให้กับประชาชนมานานกว่า สิบ ปี
กระทั่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล
พระอัฐมรามาธิบดินเสด็จสวรรคตพระราชภารกิจทั้งหมด
จึงตกสู่พระองค์นับแต่นั้นเป็นต้นมา
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
สายตาต่างจดจ้องเพื่อรอชื่นชมพระบารมี
พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล
พระอัฐมรามาธิบดินและพระอนุชา
แม้จะมองไม่เห็นพระองค์เห็นเพียงแต่ธงมหาราชสีเหลืองทอง
โบกสะบัดอยู่บนยอดเสาเรือหลวงศรีอยุธยาที่ประทับ
ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินจากเกาะศรีชัง
ถึงอย่างท่าราชวรดิตในเวลา สิบหก นาฬิกาของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด
แต่ทุกคนต่างก็ปลื้มปิติไปตามกัน
เพราะเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยมาอย่างยาวนาน
เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับมาสู่ประเทศไทยครั้งแรก
พระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์
ต่อจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
หลังทรงสละราชสมบัติและประเทศไทย
ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ในตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างทรงพระเยา
มีพระชนมพันศาเพียง สิบเอ็ด พรรษาเท่านั้น
ทรงเป็นพระอนุชาของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่
ซึ่งมีพระชนมพรรษาใกล้เคียงกันจึงทรงสนิทสนมใกล้ชิดกันมาก
เสด็จนิวัตรสู่ประเทศไทยครั้งนี้มีระยะเวลาเพียงสั้น
ด้วยมีพระราชปนิธานที่ตั้งมั่นที่จะทรงศึกษาต่อในต่างประเทศ
เพื่อจะทรงนำความรู้มาแบ่งเบาพระราชภาระของพระบรมเชษฐาธิราช
ในการพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิตคนไทยให้ดีขึ้น
ผ่านไป เจ็ด ปี เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคียงคู่พระบรมเชษฐาธิราช
เสด็จนิวัตรประเทศไทยอีกครั้ง
โดยไม่ทรงล่วงรู้มาก่อนว่าอีกไม่นาน
ต้องทรงรับพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่สืบต่อจากพระบรมเชษฐาธิราช
และเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่
ส่งปฏิบัติพระราชกรณียกิจสุดท้ายบนผืนแผ่นดินไทย
โดยทรงหวานข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กระทั่งเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน
พระบรมเชษฐาธิราชเสด็จสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงสืบราชสมบัติต่อมา
หลังพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนมหาอานันทมหิดล
พระอัธมรามาธิบดินเสร็จสิ้นลง

เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาเพิ่มเติมที่สวิตเซอร์แลนด์
พร้อมกับความหวังของคนไทยทั้งชาติ
ที่จะรอคอยการเสด็จนิวัตรของพระองค์
สะท้อนมาจากเหตุการณ์ระหว่างทางที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน
มีชาวบ้านตะโกนว่าอย่าละทิ้งประชาชน
กลายเป็นคำมั่นสัญญาที่ดังกล้องอยู่ในพระราชหฤทัยเสมอ

เมื่อข้าพเจ้าจากสยามสู่สวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งในสมัยนั้นหนังสือวงวรรณคดี
ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตีพิมพ์
ฉบับเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่

วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
วันนี้ถึงวันที่เราจะต้องจากไปแล้ว
พอถึงเวลาก็ลงจากรถพระที่นั่งพร้อมกับแม่
ลาเจ้านายฝ่ายในณพระที่นั่งชั้นล่าง

เพื่อนามัศกาลลาพระแก้วมรกฏและพระภิกษุสงฆ์
ลาเจ้านายฝ่ายหน้า ลาข้าราชการทั้งไทยและฝรั่ง

พอรถแล่นออกไปได้ไม่ถึงสองร้อยเมตร
มีหญิงคนหนึ่งเข้ามาหยุดรถ
แล้วส่งกระป๋องให้เราคนละใบ
ราชองครักษ์ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอยู่ในนั้น
บางทีจะเป็นลูกระเบิด
เมื่อมาเปิดดูภายหลังปรากฏว่าเป็นทอฟฟี่ที่อร่อยมาก
ตามถนนผู้คนช่างมากมายเสียจริงๆ
ที่ถนนราชดำเนินกลาง ราษฎรเข้ามาใกล้จนชิดรถที่เรานั่ง
กลัวเหลือเกินว่าล้อรถของเราจะไปทับแข้งทับขาใครเข้าบ้าง
รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุด
ถึงวัดเบญจมบพิตรรถแล่นเร็วขึ้นได้บ้าง
ตามทางที่ผ่านมาได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า

อยากจะร้องบอกเขาลงไปว่า
ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว
ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้
แต่รถวิ่งเร็วและเลยไปไกลเสียแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป